คุณผู้ชมค่ะเอาใจสายวายคู่จิ้นสายวายกันบ้างนะคะ
เร็วนี้บอกเลยว่าเตรียมพบกับซีรีส์ออกมาใหม่ให้ได้ชมกันแล้วนะคะ
ชื่อเรื่องว่าแปลรักฉันด้วยใจเธอ

ปอยก่อนเลยนะคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นสุดจ้ะ

เรื่องที่หลายคนสงสัยคาใจอยู่ตอนนี้
ถึงขั้นที่มีแฟนนะเข้าไปตั้งคำถามในเพจซีรีส์สายวาย
งานนี้ค่ะทั้งคู่เลยเลี่ยงที่จะไม่ขอตอบละกัน
เอาเป็นว่าฝากผลงานแทนละกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะมีซีรีส์ครับ ชื่อแปลรักฉันด้วยใจเธอครับ

เป็นซีรีส์ห้าตอนที่ผมว่าค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกัน
คิดว่าน่าจะ อิ่มอิ่มกันอยู่
สำหรับใครที่รอดูก็อดใจรออีกอีกนิดนึงครับ
แค่แบบเดือนกว่าก็จะมาแล้ว เรียกได้ว่า คุ้มค่ากับที่รอแน่นอน
ก็ฝากผลงานกันไปนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์รีบตอบ

ก็ดูกันไปติดตามผลงานกันไปก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม